ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านสัมมาชีพ
ชุมชนบ้านหนองเสาเดียวหมู่เจ็ดตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัด
นครราชศรีมาที่เห็นเป็นพวงอยู่เนี่ยสีชมพูอองตอง
ไม่ใช่ผลไม้นะแต่เป็นไข่ของหอยเชอรี่สีทอ

ว้าว
โดยคุณสนั่นพันมณีเป็นเกษตรกรเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง

ซึ่งตอนนี้หอยเชอรี่กำลังได้รับความนิยมจากท้องตลาดเป็นอย่างมาก
คุณสนั่นเขาใช้ผ้าใบสร้างเป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่จำนวนหลายบ่อ
วิธีการเลี้ยงเราเลี้ยงบ่อผ้าใบที่ของเราผลิตเองนะครับ
หอยจะโตเร็วนะครับผม

เริ่มต้นจากการเตรียมบ่อที่ทำมาจากผ้าใบ
จากนั้นนำไข่หอยเชอรี่สีทองที่เก็บจากขอบบ่อ
นำมาแขวนเอาไว้บนตระก้าเหนือน้ำ
เพื่อที่จะเตรียมที่จะฟักไข่หอยเชอรี่
เมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวก็จะร่วงลงไปในน้ำครับ
จากนั้นก็เตรียมอาหารให้กับหอย
ว่าแต่หอยเชอรี่สีทองมันกินอะไรบ้างล่ะครับคุณสนั่น
ก็จะเป็นพวกใบมะละกอผักบุ้งเขากินหมดนะครับผม
ใช้เวลาเลี้ยงตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนะครับ
ส่วนการให้อาหารคุณสนั่นบอกว่าจะให้ในช่วงเช้าและตอนเย็น

จะแยกคัดลูกหอยออกไปบ่ออนุบาล

ก็สามารถจับไปจำหน่ายได้ในกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ส่วนไข่หอยเชอรี่สีทองขีดละสามร้อยบาท
และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายคู่ละหนึ่งร้อยบาท

สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู
อย่างเช่นนำไปลวกแกล้มกับส้มตำ

สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคุณสนั่นและครอบครัวถึงเดือนละ
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว

ใครสนใจดูงานคุณสนั่นก็ไม่ห่วงวิชานะครับ
พร้อมถ่ายทอดให้แบบเต็มคาราเบล
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ